ก่อนจะไปเจอน้องแจ๊กกี้เจอพี่ถั่วและก่อน
นี่เมื่อวานนี้โอมสิทธิท้าฟื้นเจริญศรี ลูกมีเออ
ขอความเมตตาขอพรต่าง
เมื่อวานนี้ได้เลิกดีเปลี่ยนค่าธาตุบริวาร
บริวารที่ไหนในศาลพระภูมิคุณผู้ชมนี่

บอกเลยว่าจัดพิธีมงคลขอพรขอโชคขอลาบ
ถือโอกาสปรับเปลี่ยนค่าธาตุบริวาร
ช้างม้าวัวควายในสารพระภูมิเออนะคะ
แหละค่ะแล้วก็ไหว้ถวายผลไม้ขนมหวาน
องค์พ่อพระพิคเนธแล้วก็พระแม่ธรณีด้วยค่ะ
อาถั่วแระบอกกับพี่อ้อมอกอ้อมใจ

เปลี่ยนสิ่งของต่างให้กับสารพระภูมิ

ต้อนรับสิ่งดีที่เป็นมงคลกับปีหน้า

พอต้อนรับสิ่งที่เป็นมงคลขนาดนี้แล้วตัว
ก็ต้องมงคลพี่แจ๊ค พลอย อาถั่วแระก็เลยจุดธูปตัวเลขค่ะ ต้องจุดต้องมี
ขอโชคลาภจากศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเลยไหนก็เคลียร์ให้ท่านใหม่แล้วใช่ไหม
เลขที่ได้ก็คือหนึ่งเจ็ดเก้านะ
เจน ใช่พลอยมองเหมือนพี่แจ๊ค หนึ่งสองเก้า อ๋อมองเป็นหนึ่งสองเก้าใช่ไหม แต่จริงๆคือหนึ่งเจ็ดเก้า
แล้วแต่สายตาใครคุณผู้ชมและอาก็บอกบ้านเลขที่มาด้วยว่าหนึ่งศูนย์
เออนะคะเช่นเดียวกันกับสายพญานาคค่ะคุณพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเมื่อวานนี้
มาภรรยาตัวจริงที่ไม่ใช่พี่ฮายอภพรนะคะหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่
เดินทางไปร่วมพิธีอาบน้ำมนต์มายราบค่ะพร้อมลงคาถาปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่ฝ่ามือ
อันนี้เราก็เพิ่งเคยได้ยินเสริมความสิริมงคลในชีวิตไปกับหลวงพ่ออุ่นใจ
ที่วัดถนนโค้งอำเภอปากช่องนครราชศรีมาอากาศก็เย็นเมื่อวานนี้
ปากช่องประมาณสิบหกองศานี่เป็นไงขนลุกไปเลยนะฮะ
แล้ววัดแห่งนี้พี่ยิ่งยงแล้วก็ครอบครัวเดินทางมาทำบุญเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
พี่ยิ่งยงบอกกับผู้สื่อข่าวเราบอกว่าครั้งนี้ตั้งใจเดินทางมาอาบน้ำมนต์ขจัดปัดเป่าอะไรที่ไม่ดี
ออกไปให้หมดแล้วก็ต้อนรับสิ่งดีเนี่ยเตรียมตัวไว้ก่อนรับปีใหม่เลย